แต่ข่าวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้เนี่ย พ่อข่มขืนลูก
กำนันนะครับที่ตะบนกระบี่น้อยจังหวัดกระบี่
พาเด็กหญิงอายุสิบสามปีครับมาแจ้งความ
เพราะว่าพ่อข่มขืนลูกมานานกว่าสี่ปีแล้วฮะ
นายมโนเครือแก้วกำนันตะบนกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่นะครับ
นำตัวเด็กหญิงอ้อยนามสมมุติอายุสิบสามปีนะครับ
เข้าแจ้งความกับตำรวจสพเมืองกระบี่ว่าถูกนายโน้ตนามสมมุตินะครับ
อายุสี่สิบปีเป็นพ่อแท้เนี่ยข่มขืนมานานสี่ปีได้แล้ว
ก็ได้แจ้งให้ทางพมจังหวัดนะครับมาช่วยเหลือเด็ก
ไปพักเยียวยาที่บ้านพักเด็กกำนันมโนเล่าแบบนี้บอกว่า
ได้รับแจ้งจากผู้ใหญ่บ้านว่าเด็กหญิงถูกพ่อแท้ข่มขืนมานาน
ทนไม่ไหวแล้วนะฮะก็พามาแจ้งความ เด็กโอ้โหผมฟังแล้วลันทศ
คือพ่อเนี่ยข่มขืนมาตั้งแต่ปสี่จนปัจจุบันเนี่ยมหนึ่งฮะ
แล้วขอโทษนะครับน้องเพิ่งมารู้เรื่องการมีเพศสัมพันธ์
ตอนที่เรียนชั้นมหนึ่งนี่แหละว่ามันเป็นยังไงนะฮะ
กำนันเล่าต่อบอกพ่อเนี่ยเสพยาเป็นประจำนะครับ
พอเสพยาต่อหน้าลูกสาวด้วยแล้วก็ข่มขืนต่อแม่ในแยกทางกันไปนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะตรวจสอบว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับ

ทางตำรวจนะครับสัปดาห์หน้าจะประสานสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำนะครับ
แล้วก็เชิญญาติผู้เกี่ยวข้องมานะฮะรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วต้องรอผลการตรวจร่างกายของเด็กด้วยว่ามีร่องรอยการข่มขืนหรือเปล่านะครับ
แล้วก็จะแจ้งข้อหากันต่อไปจะต้องตามจับตัวพ่อแท้ๆให้ได้ซิก่อนฮะ